ถือระเบิดอยู่ในมือคูพนักงานในธนาคาร
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรามอินทรานะครับ

อ้างกับตำรวจว่าที่ทำลงไป
เพราะโมโหพนักงานแบงค์ไม่ยอมให้ถอนเงินทั้ง

ก่อนที่แบงค์จะปิดทำการ
ทีนี้โมโหอย่างนี้ก็เลยเอาระเบิดขึ้นมาในมือเลยครับ
ขู่พนักงานแบงค์นี่อย่างนี้ฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารนะครับ

ขณะที่มานั่งที่โต๊ะพนักงานให้บริการ
ก่อนจะส่งกระดาษที่มีข้อความว่า
เงินใส่ถุงจะไปเองมีระเบิด
แล้วก็วงเล็บตอนท้ายว่านั่งเงียบ

แต่ว่ายื่นกระดาษมาให้พนักงานอ่าน

เอาเงินมานี่มีระเบิดอยู่นะ

คุณถือวัตถุสีดำเหมือนระเบิดมือ
พนักงานธนาคารหญิงที่อยู่ตรงนั้นเกิดความกลัวครับ
เงินในเคาน์เตอร์ส่งให้คนร้ายไปกว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทก็ครึ่งแสนนะครับ

ก็เลยตะโกนบอกว่ามีคนร้ายปล้นธนาคาร
ที่คนร้ายจะพยายามวิ่งหลบหนี

ถูกรอปภและพลเมืองดีช่วยกันจับตัวไว้ได้

แล้วก็วัตถุพันด้วยเทปสีดำคล้ายระเบิด
พอแกะเทปที่พันออกมาพบว่าเป็นอะไรรู้ไหมคุณ
แล้วก็มีเหล็กชิ้นเล็กทำให้เห็นว่าเป็นกระเดืองระเบิดนะครับ
คนร้ายรายนี้คือนายชะยันมะลิทองอายุสี่สิบปี
ก็ให้การรับสาภาพนะครับว่าขณะไปถอนเงินที่ธนาคาร
คือเหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีก่อนที่ธนาคารจะปิด

นำระเบิดปลอมที่เพิ่งจะเก็บได้ริมถนน

คิดในใจนะครับว่าจะนำเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
พร้อมกับจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตแม่

อ้างของคนร้ายเพราะว่าเงินในบัญชีที่อ้างมาว่าถอนนั้น
คือบัญชีที่เขาบอกเป็นบัญชีเขาแล้วเขาจะไปถอน

มีเงินอยู่ไม่ถึง๑๐๐บาท

นะครับแล้วก็ไม่เชื่อ
โมโหก็เลยก่อเหตุการณ์นี้
เพราะว่าไม่งั้นจะมีกระดาษและเขียนข้อความคำขู่ไว้

มาด้วยเตรียมทั้งหมดพร้อมมวลมาเลยนะครับ

ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นการลักทรัพย์ครับ
เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หน้าบ้านในซอยหกริมถนนราชอุทิศนะครับ
ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็มีท่าทีเหลียวซ้ายแลขวา
เหมือนจะขโมยรถที่จอดอยู่แถวนั้น

ชายคนนี้เดินลงมาโยกต้นไม้ที่อยู่ในกระถาง

แต่ต้นไม้มันไม่หลุดออกจากกระถาง
ตัวเขาเองก็เลยขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปครับ
ที่คนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์กลับมาอีกรอบ

สามารถที่จะถอนรากถอนคน
ถอนต้นไม้ออกจากกระถางได้อย่างง่ายดาย
เจ้าของต้นไม้เองเป็นผู้โพสต์คลิปนะครับ

แต่ไม่คิดว่าแม้แต่ต้นไม้

ทำไมไม่เอาไปทั้งกระถางเลยล่ะ
แต่กระถางมันใหญ่คงค่อนข้างหนักนะ

หลายคนก็สงสัยเป็นต้นอะไร

เป็นต้นช้อนเงินช้อนทองครับ
เจ้าของซื้อมาราคาสองร้อยห้าสิบบาท
ปลูกมาในกระถางสี่ปีแล้ว

เพื่อเตือนภัยคนหาดใหญ่ให้ระวังตัว
เพราะช่วงนี้โจรชุกชุมเหลือเกิน
โจรก็จ้องจะเอาทุกอย่างไปแล้วครับ
ดังนั้นต้องระวังทรัพย์สินของท่านให้ดีนะครับ